สดใหม่ให้เยอะ

วันนี้เซ็กซี่มากเลยคุณมา

บะเหรอ ไม่เอาละปีนึงแล้วนะเหนื่อยแล้ว

กรมธนาลักษณ์เปิดจ่ายแลกเหรียญกระสาปหมุนเวียนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบเป็นวันแรก
ก่อนเปิดให้ใช้แลกจ่ายตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนเป็นต้นไป
สำหรับการแรกจะจำกัด หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ชุดนะคะ
แล้วก็เริ่มเปิดแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้วก็เปิดให้แลกไปจนถึงเวลา บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
ที่หน่วยรับและ แลกจ่ายเหรียญกระสาบที่กรมธนารักษ์ซอยอรีสัมพันธ์นะคะ
แล้วก็หน่วยรับและแลกจ่ายเหรียญและจ่ายแลกเหรียญกระสาปที่สำนักบริหารเงินตราถนนจักรพงศ์
แห่งที่สามก็หน่วยที่สำนักบริหารเงินตราผลโยธินคลองหนึ่งนะคะ
แล้วก็แห่งที่สี่คือศูนย์บริหารจัดการเหรียญกระสาปของกรมธนาลักษณ์หก
ทั้งหมดนะคะก็จะมี หก แห่งคือขอนแก่นอุบลราชธานีเชียงใหม่นครสวรรค์สงขลา
แล้วก็สุราธานีหนึ่งชุดที่พูดไปแล้วเนี่ยนะคะจะมีดังนี้ค่ะ
เหรียญสิบบาทจำนวนสี่สิบเหรียญนะคะมูลค่าสี่ร้อยบาท
เหรียญห้าบาทจำนวนสี่สิบเหรียญมูลค่าสองร้อยบาท
เหรียญสองบาทจำนวนร้อยเหรียญมูลค่าสองร้อยบาท
เหรียญหนึ่งบาทจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญมูลค่าหนึ่งร้อยบาท
เหรียญห้าสิบสตางค์จำนวนสองร้อยเหรียญมูลค่าหนึ่งร้อยบาท
และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบเหรียญมูลค่าห้าบาท
ทั้งหมดก็มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
ขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่าในวันนี้
สถาบันการเงินจะเริ่มนำธนบัตรของรัชกาลที่สิบ
มาใช้นะคะชนิดราคา ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท
ออกใช้เป็นวันแรกเช่นกันพร้อมกับยืนยันว่า
ธนบัตรแบบเดิมยังใช้ได้อยู่
ไม่ได้เลิกใช้แต่อย่างใดและให้ใช้คู่กันไป
ขณะเดียวกันนะคะธนบัตรราคาห้าร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาท
ออกใช้ในวันเฉลิมพระชนพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไปค่ะ
ก็บางคนคิดว่าจะพอแลกมาแล้วจะใช้แบงค์เดิมไม่ได้

จนกระทั่ง การหมุนเวียนมันก็คงจะต้องใช้เวลา
กว่าจะเป็นธนบัตรแบบใหม่จนทั่วนะฮะ
เพราะเราใช้แบบเดิมมาเป็นเวลานานมาก
วันที่ ห้า เมษายนนะคู่พระคู่นางเนี่ยนะคะเบลล่ากับโป๊ปเนี่ยนะคะเขาก็ไปออกงานคู่กัน
ภายหลังจากจบงานนี้นะพี่หมื่นโป๊ปกับเบลล่าเนี่ยนะหรือแม่การะเกดเนี่ยนะฮะหรือว่าเกศสุราง
ยังไม่ได้หมด แบบปึ๊บมาอย่างเงี้ยนะกลายเป็นพี่น้องกันด้วยนะ
ในที่สุดเป็นแฝดที่ตายไปก่อน ลึกลับดีจริง ใช่
ก็มีการกล่าวถึงฉากโลสัมเภา
ซึ่งก็หลังจากที่ส่งตัวเข้าห้องห่อกันแล้ว
ฝ่ายชายเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเคยโลสัมเภาไหม
เนี่ยจริงเขาก็บอกว่าก็สัมเภาเนี่ยเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยขึ้นไปโล
อย่างนี้เป็นต้น ก็ใช่เลย
พี่พี่หมื่นก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะสอน

เดี๋ยวฉันต้องขอบอกอย่างนี้นะว่าคนสมัยโบราณนี่ก็ช่างเปรียบเปรยนะ

เออซึ่งมันเป็นอะไรซึ่งแบบว่า
มันสวยงามมันไม่ได้ดูแบบว่าทะลึ่งตึงตังนะ

คุณลองคิดดูสิคนที่ขึ้นไปโลไปอยู่บนสัมเภาเนี่ย
สัมเภาเวลามันโดนคลื่นมันก็จะโลไปโลมาอย่างนี้ใช่ไหมก็คลื่นอย่างนี้ก็โลไปโลมา

แล้วค่ะพี่ อ๋อเหรอ แต่ของ

โล ผมต้อง โลสัมเภา เขาเป็นอะไรคะ โลสัมเภา

กวางเขาจะหันมามองมดดำอุ๊ยกวาง
ก็ยังมีนะเห็นกวางย่างเยื้องชำเรืองเดิน กวางเหลียวหลังนะ

เราก็ไปถามความรู้สึกของเขานะว่า

เขาบอกว่าสองคนนี้นะเขาสนิทกันมากนะ

เขาจะแบบตลกเวลาเอาหน้าเข้ามาชิดกันอย่างนี้

เพราะว่าผู้หญิงมันเป็นคนสมัยใหม่ใช่ป่ะ

อย่างเงี้ยมันคิสอย่างเงี้ย มันชื่อหมวก

นางก็เลยแบบว่าคือนางคงรอมานาน

เอาแต่จูบหน้าผากกับหอมแก้ม

เลยนะคือคนกำกับเนี่ยคือคนที่เขียนบทเนี่ยโคตรละเอียดเลย
คือมันมีดีเทลอย่างนี้คุณรู้ไหมว่าไอ้สิ่งเล็กน้อยอย่างนี้
มันทำให้คนดูเนี่ยนะแบบว่าอินกันวินาทสันตโล

มากมากถึงมากที่สุดต้องขอบอกอย่างนี้นะ
ฉันว่าน่าจะพูดถึงเขาหน่อยว่าเขาทำยังไงมันถึงได้
คือที่ออกมาเนี่ย ผมบอกเลย บทดีอยู่แล้วนะครับคนเขียนดีอยู่แล้วละมุนละไมกลมกล่อมบทดีมากอยู่แล้ว
เก่งมากพูดกับเก่งมาก เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วทำเป็นแกงขึ้นมา

ใช่ปรุงปรุงให้อร่อยมากเลย

ไปนิดนึงไปซื้อมา

มาเลียนแบบฉันเลย

ด้านธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยนะคะนายวีระโรธพัฒนรัฐเนี่ย

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ให้นโยบายต่อยอดละครบุเภสันนิวาส

ขณะนี้เนี่ยสถานศึกษาได้มีการ

แล้วก็ช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนที่ผลิตผ้าไทย
มันน่าจะเป็นอย่างนี้มาซะตั้งนานแล้ว
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะพร้อมกันนี้นะฮะ
ระหว่างเทศกาลภาพยนตร์ที่ประเทศจีนได้ประสาน

สามารถที่จะไปฉายที่จีนได้
โดยที่ไม่ต้อง รอโคต้าตามที่ประเทศนั้นกำหนด

คือดิฉันเนี่ยนะไปประเทศลาว
แล้วก็บางทีเนี่ยนะเข้าไปอบรมเนี่ย
มีนักเรียนลาวหรือนักศึกษาลาวเนี่ย
เข้ามาในเมืองไทย
เห็นแล้วแบบอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้มั่งคือ

แล้วก็ไล่สีตามตามชั้นปมัธยม
เป็นเครื่องแบบไปเลยไม่ได้แต่งเฉพาะวัน
ฉันบอกเนี่ยนะอย่างนี้มันทำให้อะไรรู้ป่ะ
มันทำให้คนที่ทอผ้าเนี่ย

แทนที่เราจะไปซื้อกางเกงเวสปอย
เสื้อเชิดหรืออย่างนี้ใช่ไหมผ้าคอตตอนอย่างนี้
แทนที่เราจะไปซื้อผ้าฝรั่งเกงเบสปอยอย่างนี้
เราก็ต้องไปซื้อผ้าถุง

ใช่แล้วก็พัฒนาด้วยนะถูกต้อง

กางเกงป้ายอย่างนี้ก็ได้อะนึกออก

ทั้งหมดเนี่ยจับทั้งหมดห้าคนนะพี่เหมียว

ส่วนคารวาสเนี่ย

คืออย่างนี้สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้
มีทางคุณพ่อกับคุณแม่

เขาก็เหมือนกับรู้สึกตัวเองจิตตก

ก็ไปเจอพระรูปนี้อยู่กับพักพวกนะฮะ

พ่อนะชื่อในขานเนี่ยดื่มไปแก้วหนึ่ง

ที่คอมีรอยสีดำอยู่อย่างนี้เห็นไหม

คือเด็กไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อนพ่อ

แต่พระเนี่ยบอกว่าโดนของ

เพราะเขาคิดว่าคือกินน้ำแค่แก้วเดียว

ดื่มไปดื่มดื่มแก้วแรกปุ๊บเด็กอ้วกเลยปื๊ดแก้วสองอ้วกอีกอ้วกอ้วกอ้วกทุกครั้งจนกระทั่ง
แบบว่าเริ่มจะแบบอ่อนเพลียแล้ว
เอาบาทที่สองมาตั้งปั้งดื่มอีก

พระเนี่ยก็เลยจับให้คนจับมือเนี่ย

ให้พักเสร็จปุ๊บแม่ก็กลับไปที่บ้านก่อน

แล้วก็ปอดเปิดเนี่ยไปหมดเลย

มีอยู่รูปหนึ่งนะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ยรู้สึกว่าพระรูปนั้นจะชื่อว่า
ที่ชายภูมิเขาจับมามีพระบุญปัน
นายมงคลถูกไปแล้วนางกฎิกาโดนไปแล้ว

หรืออีกรูปหนึ่งรู้สึกจะชื่ออะไรนะ

ณวันนี้ผมก็เลยได้มีการถามไปทางรองศาสตราจารย์ดรเจษฎา เด่นดวงบริพันธ์เนี่ยนะ
ท่านก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยคุณหนุ่มรู้ไหมว่าบาทนึงเนี่ยน้ำเนี่ยนะฮะ
กี่ลิตรกี่ลิตรบาทนึงเนี่ยน้ำเท่ากับห้าลิตรนะ

วันนั้นเด็กกินน้ำเนี่ยไปบาท ครึ่งกินไปแปดลิตรสิบลิตร

กินไปแปดลิตรน้ำเนี่ยมันดันมันแล้วมันก็แบบว่าคือมันกินเยอะเกินไปอะ

ติดกัน คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาบอกกินแค่บาทหนึ่งก็แทบจะตายอยู่แล้วแหละ

แต่เนี่ยกินเท่ากับว่าเชื่อไหมว่าคุณคุณนึกออกไหมขวดน้ำอัดลมขวดลิตรน่ะ
คุณกินน้ำนั่นน่ะ แปด ขวดอะกอกกอกกอกกอกกอกกอกกอกเข้า แปด ขวด

เด็กก็เลยตายวันนี้ ตำรวจจับมาเรียบร้อยแล้วหมดแล้วเหลือเหลือรูปหนึ่งที่หนีอยู่เนี่ยนะฮะ น้ำไม่ต้องใส่อะไรหรอก
ส่วนแม่กับพ่อเนี่ยก็รู้สึกเสียใจมาก
คือมีคนไปด่าเขานะไปด่า

คือผมไม่รู้นะเขาจะด่าอย่าด่าผมนะ
ผมแค่รู้สึกว่าคือเขาเป็นชาวบ้านเขาไม่มีการศึกษา

อยู่ดีเนี่ยแล้วลูกเขาเนี่ยกินเข้าไปแก้วแรกแล้วอ้วกออกมาเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็ตกใจว่าหรือจะเป็นอย่าง
ของอะไร หรือมีของออกจริง ๆ หรือเปล่า เขาก็เลยแบบเขาก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรอะเขาเออ พออ้วกเขาก็เลยแค่กินต่อ
กินต่อทีนี้ทางผมก็เลยมีการสอบถามทางอาจารย์อาจารย์เจษดา
แกก็บอกมาบอกว่าไอ้ที่อ้วกมาตั้งแต่แก้วแรกอะเหมือนกับเด็กอาจจะมีแบบ มีความรู้สึกต่อ ต้าน อะไรอย่างเงี้ย ในใจอยู่ แล้วอะไร อย่างเงี้ยเออเขาไม่ได้เจ็บป่วย อะไร นะ เนี่ยก็ตอนนี้ก็จับเรียบร้อยแล้ว ต่อ ต้านเออ ไม่อยากกิน เขาไม่ได้ เจ็บป่วยอะไร ใช่ไหม ไปกับ พ่อ จริงๆก็ไม่ได้อยากกิน
แต่ตัวที่ให้กินยังไม่จับจับไม่ได้หมายถึงว่าพระรูปนั้นยังไม่ยังไม่เจอ
อืม ใช่ยังหนีอยู่ยังหนีอยู่ในโอภาสนะพระโอภาสเนี่ยน่ากลัว ตัวหัวหน้า
ช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมค่ะที่เราคิดว่าร่างกายของเราเนี่ยรู้จักหมดแล้วตอนนี้ค่ะฝรั่งเขาเจอ
อีกหนึ่งอย่างเป็นอวัยวะที่ค้นพบใหม่แล้วก็มีผลกับการควบคุมเรื่องมะเร็งด้วย

ลิ้นจี่บางขุนเทียน เป็นอย่างไร
กิโลกรัมละพันบาท

จริง อร่อยจริงหรือเปล่าวะ?

ขณะนี้ลิ้นจี่บางขุนเทียนนะฮะของ
ชาวสวนจากวิสาหกิจชุมชนจอมทองพัฒนาเนี่ย

เขตจอมทองเขตราชบุรณะ
เริ่มมีผลผลิตออกสู่ตลาดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ

จากที่ไม่ได้ผลผลิตมานานถึงสี่ปีนะครับ

ถึงหนึ่งพัน บาท เนื่องจากเกษตรกรต้องดูแลทนุถนอมผลผลิต
ให้เป็นอย่างดีเพื่อควบคุมคุณภาพ

แต่ก็ยังมีปริมาณที่จำกัดอยู่นะครับ
เกษตรกรก็เก็บผลผลิตได้เพียงห้าร้อยกิโลกรัม
หรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตทั้งหมดนะฮะ

มีคุณภาพ ที่ดี เนื้อเนี่ย แห้ง รสชาติเนี่ยหวานอร่อยน้อย น้อยมี น้อย เออ

ทำให้สินค้ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นทันที
เพราะเป็นสินค้าที่หายากนะครับ
สามารถผลิตได้เฉพาะท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งเท่านั้น
ทางกรมจะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ชุมชนอื่น
ก็คือเฉพาะถิ่นเฉพาะถิ่น เฉพาะถิ่น
เดี๋ยวถ้าอันนี้มีแค่ไม่ถึงพันกิโลนะมีนิดเดียวใช่ไหม

คนก็จองไม่ถึงไม่ถึงแต่ก็แพง
อร่อยแล้วแห้งไม่แฉะ ถ้า ธรรมดาลิ้นจี่น่าจะโลประมาณเท่าไหร่
ธรรมดาธรรมดาก็เป็นร้อยอะคุณหนุ่ม เออเป็นร้อยร้อยเป็นร้อยสองร้อย ไม่ไม่ไม่ ถ้าถ้าลูกใหญ่จริงๆ แพงแพงแพง จักรพรรดิจากเมืองจีน เท่านั้นใช่ไหมลูกใหญ่ๆนะ ลิ้นจี่ ไม่ไม่ เฉยๆนะพี่
ของเราเนี่ยเพาะได้ใหญ่สวยแล้วก็เป็นภูมิกัดแต่อันนี้มัน
เท่ากับปลูกในกรุงเทพเลยนะจอมทองในกรุงเทพไงเก๋

จำทอง เออตอนนี้ไอ้สวน น้ำก่อย

เป็นความบังเอิญที่คณะแพทย์กำลังตรวจสอบท่อน้ำเลี้ยงผู้ป่วยรายหนึ่ง
และพบว่าเครือข่ายของหลอดเลือดฝอยมันไม่ชัดเจนว่าเป็นหลอดเลือดฝอยจริงหรือเปล่า
เขาก็เลยเอากล้องไปส่องดูส่องแล้วส่องอีกแล้วก็ทำการวิจัยเพื่อค้นหาว่า
ไอ้เจ้าส่วนปริศนาเนี่ยมันคืออะไรนะคะ
ตรวจสอบด้วยการหยดสารลงบนตัวอย่างเนื้อเยื่อเหมือนเป็นการย้อมสีให้เนื้อเยื่อมันเรืองแสงขึ้นมา
จากนั้นใช้กล้องจุลทัศน์วิเคราะห์รายละเอียดปรากฏว่าค้นพบสิ่งที่น่าตื่นเต้นไม่น้อย
เพราะมีความเป็นไปได้ว่าจะค้นพบอวัยวะใหม่ในร่างกาย
ซึ่งอยู่ในทั่วร่างกายและอาจจะเป็นทำหน้าที่เนี่ยดูดซับแรงกระแทก

ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะอยู่ใต้บริเวณผิวหนังที่เต็มไปด้วยเส้นประสาท
แล้วก็เต็มด้วยหลอดเลือดแดงหรือว่าอยู่ตามกล้ามเนื้อและลำไส้
เป็นตัวตัวรองตัวรองระหว่างอวัยวะต่างซึ่งต้องมองด้วยกล้องจุลทัศน์เท่านั้น
นักวิทยาศาสตร์เผยว่าการผลักดันความก้าวหน้าในการแพทย์ครั้งนี้นะ
เป็นไปได้ว่าจะกลายเป็นเครื่องมือวินิจฉัยโรคที่มีประสิทธิภาพ
เพราะว่าจะช่วยเปิดหน้าต่างบานใหม่เก็บการป้องกันกลไกในการแพร่กระจายของเนื้องอก
แล้วก็เชื้อมะเร็งในร่างกายได้ในอนาคต

นี่แหละที่มันอยู่ระหว่างอวัยวะทุกอย่าง
หลอดเลือดผิวหนังเส้นเลือด

เป็นตัวที่จะนำไปสู่ให้การรักษามะเร็งมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เพราะมันเป็นอวัยวะชิ้นใหม่ซึ่งมันอยู่ทั่วร่างกาย

เพราะว่าวิทยาการเราก้าวหน้ามานานมากแล้วนะ

โอ้ยแล้วพวกคนที่เห็นต้องเป็นฝรั่งซะอีก

มันอยู่มันอยู่ในไขมันของเราเอง

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาไปปั่นทำการเหมือนกับแบบเหมือนเอาพลาสมามาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ฉีดไปที่ตรงหัวเข่าคนที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อหัวเข่า
ผลปรากฏว่ามันหายเพราะมันเข้าไปซ่อมแซมหมดทุกอย่าง
แล้วนี้ทางการความงามเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าใช้วิธีการแบบนี้
ฉีดเข้ามาใส่ที่ใบหน้าหรือว่าตัวตรงไหนก็ได้
มันก็จะกลับมาสาวเพราะว่ามันทำให้เซลล์กลับไปแข็งแรง
ยังต้อง ยังต้องใช่แต่ว่าเขาก็ใช้กันแล้วนะ

คุณพี่เป็นอะไรครับพี่จะถ่ายรูปอะไรระหว่างคุย

ก็บ้ากล้องไม่ธรรมดา ตอนนี้ถ่ายรายการอยู่นะฮะ
ไม่เดี๋ยวยังอยากให้น้องดูนี่จังเลย

กระแทกเข้าไป กระแทกอะไรเข้าไป

แต่ช่วยดูหน่อยดีเนี่ยช่วยดูหน่อยดี

ได้ยังคะ นี่ นำเสนอค่ะคุณแม่เห็นไหมกล้องสวย กล้องหน้าเอา ถ่ายรูป นี่น่ารักไหมอะน่ารักอะ เราชอบมาก เลย นะครับ อันนี้เป็นของ เล่นใหม่มือ

นี่นะเขาบอกว่าเลิศที่สุดสามโลกใช่ไหมพี่
ใช่เลิศที่สุดในสามโลกพูดให้หน่อยสิงงเลย
พูดไปมันต้องโดนอยู่แล้วเพราะมันกล้องเลิศที่สุดจริงอย่างที่พี่ว่า

เอางี้เดี๋ยวผมบอกให้ฟังแล้วกันตอนนี้ใครๆ เนี่ยถ่ายรูป สวยได้ด้วยนะครับมีหลายแบบด้วย
ด้วยหัวเว่ย วาย เก้า สองพันสิบแปด นะฮะกล้องคู่ทั้งด้านหน้านะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับ
มีลูกเล่นนะการถ่ายภาพให้สนุกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับด้วยโหมดถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ

ภาพสวยมากขอบอกเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชัดมาก

แล้วก็เพราะว่ากล้องคู่หน้าให้ความละเอียดถึง สิบหก ล้านพิกเซล
แล้วก็ สอง ล้านพิกเซล รวมถึงกล้องคู่หลังเนี่ยนะให้ความละเอียดถึง สิบสาม ล้านพิกเซล
และ สอง ล้านพิกเซลเลยนะคะโอ้โห

เป็นวิดีโอก็ได้ วิดีโอก็ได้ เบื้องหลังเราเปลี่ยนได้หมด
นี่แล้ว background นี้ก็เป็นเมืองนอก ไปถ่ายฉันหน่อยสิ
จะไปอยู่นี่จะไปอยู่นี่ก็ได้คุณแม่เห็นไหมคะ

ถ่ายคนอื่นได้ค่ะหนูก็จะกลับกล้องคุณแม่หนูก็จะถ่าย นี่จะบอกว่า

อึดมากนะครับเพราะว่า สี่พัน นะครับ

เรียกว่าแบตเนี่ยคือแบบสุดยอดมากค่ะคุณแม่

เล่นเกมดูหนังหน้าจอกว้างสะใจมันใหญ่มากคุณแม่เนี่ย

ฟังก์ชั่นแน่นออปชั่นเยอะขนาดนี้มันแพงอะดิ
หลายคนบอกว่าต้องราคาหลักหมื่น
เฉียดล้านเฉียดแสนไม่แพงค่ะคุณแม่ ไม่แพงค่ะ ถูกมากค่ะ สามหมื่นอะไรอย่างงี้
เพราะว่าเลิศที่สุดนะคะ เพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้า

เอามาเครื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิด อ่าคุณแม่นี่คือ เครื่องเดียวเองเหรอ
มีตัวใหม่มานำเสนอคุณแม่ใครอยากให้แบบสบายกระเป๋านะครับ
สิบ บาทเท่านั้น คือบอกว่าเหมือนกันแล้วก็ใกล้เคียงกันมากอ้าวจะไปถูก จัง แล้ว ฟังก์ชันใกล้เคียง
และรุ่นนี้นะคะแปดล้านพิกเซลค่ะ แปดล้านพิกเซล

จอใหญ่ไร้ขอบและที่สำหรับเหมาะสำหรับคนถ่ายรูปอย่างคุณแม่มา
ให้แบบว่าหน้าสวยตอนนี้คุณไม่ต้องเก็บไว้เยอะค่ะ
พูดแบบนี้เดี๋ยวจัดเลยหนึ่งเครื่องเตรียมไว้ผมเลยนะครับ
นะครับแล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ
เหมาะมากราคาถูกคุณแม่ต้องจะ มีเป็นเจ้าของ ใช่ ค่ะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้หกพันเก้า หกพันเก้าร้อย เก้า สิบ

ถ้าฟังก์ชั่นขนาดนี้ต่ำกว่าสองหมื่นไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วคุณแม่ถ่ายภาพสวยมากคือจะแอปเอิบอะไรได้หมด
อะไรกันไม่รู้ เขาบอกว่าไม่แย่งพรีเซนตรงพรีเซนเตอร์กัน

มาใกล้หน้าฉันทำไมอะ สวยไงสวยไม่มีที่ติตึงอย่างกับหนัง
เขาต้อง close up เลย โอ้ตีเลยดีไหมปังปังปังปัง ให้ดูให้ดูให้ดู ทานอยู่ที่สั่ง

เบลล่าเคลียร์เกาเหลากับ มากกี้

อันนี้คือเอาหัวไว้ต้มน้ำกินเข้าไปหรือเปล่า?
เออถ่ายรูปเป็นหน้าแมวหน่อยนึงเสียงเปลี่ยนวะ

เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ค่ะมันฮอตกันสุดกันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับเรื่องราวของเบลล่านะ
วินาทีนี้เนี่ยหยิบจับอะไรเนี่ย
คนก็ต้องจับตามองกันอยู่แล้วถูกเป้า
ล่าสุดเบลล่าก็ถูกจับตามองว่า

ว่าไปแย่งโฆษณานางเอกรุ่นใหม่ค่ะดาวิกา
นี่งานนี้เนี่ยนะเบลล่าก็เลยต้องออกมาตอบเลย

คนไปตั้งกระทู้ว่าเบลล่าเนี่ยนะคะแล้วก็มากกี้นี่สนิทกัน

ก็คือเบลล่าในความจริงแล้วนี่นะคะ

การที่จะลงรูปหรือว่าการที่จะฟอลโล
ไม่ได้เป็นตัววัดทุกอย่าง
เบลล่ามองที่การกระทำเวลาที่เราเจอกันดีกว่า
แล้วก็เวลาที่เราเจอกันก็คุยกันดีนะคะ

อย่างบอกเบลกับกี้เนี่ย
เราไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยค่ะ

ว่าไปปาดหน้าโฆษณาของน้องใหม่เขาว่า

ในเรื่องของการเลือกคนที่จะมาโฆษณา

ถามว่าไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาเลือกหรือเปล่า

จะมาบอกว่าปาดหน้านี่คงไม่ได้
มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูกค้านะคะ
หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย
จริงว่าถ้าเราแฮปปี้กับงานอันนี้
มันก็ต้องคุยแล้วก็ตกลงว่าให้มันอยู่ไปในทิศทางเดียวกันถูกไหม

ฉันชอบอันนี้มากเลยที่เบลล่าตอบ

ถึงวันหนึ่งที่เบลล่าเนี่ยนะคะ
ก็คงไม่ได้อยู่นะที่ตรงนี้
มันก็จะต้องมีลูกใหม่เนี่ยเปลี่ยน

เบลว่านะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติมากกว่าค่ะ
ยืนยันว่าอีกครั้งนะคะว่า
ไม่เคยเกาเหลาแล้วก็ไม่เคยแย่งงานใคร

เข้าไปเช็คในทั้งคู่ก็ไม่ได้ follow กัน

ต่างคนก็ไม่ได้ follow ถูกป่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้อง follow นะแม่เนาะ คือบางคนเขา
ไม่ได้สนิทกัน มาก เอ อนี่นี่ต้องพูดคำหนึ่งนะ เออไม่ไม่ใช่ พูดคำหนึ่งนะ คนในวงการนี้ สนิทจนไม่ฟอลก็มีเพราะเจอทุกวัน
ขอโทษทีเถอะไม่ได้สนิทกันทุกคนนะ

มีคนเนี่ยโทรมาหาดิฉันบอกว่าเนี่ยอยากให้ติดต่อนี่จังเลยว่าเขาเห็นเขา

สินค้านู่นนี่นะจะได้โดยตรงขอโทษฉันไม่ได้สนิทกับเขานะฉันเคยสัมภาษณ์เขาแต่ฉัน

ฉันก็ไม่ได้ไปกินไปนอนไปอยู่ไปเที่ยวอะไรกับเขา
นั่นเองแต่เราจะโกรธกันไหมหรือว่าอะไรกัน
เปล่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เพียงแต่ว่า

อย่างนี้อย่างกับเหมียวเนี่ยเราก็ไม่เคยไปกิน
ไปเที่ยวกันนะถึงแม้เราจะทำงานร่วมกัน
ในสามแซ่บนะฉันขอพูดคำหนึ่งเลยนะ

วิถีชีวิตวิถีชีวิตมันก็ต่างกัน

อีกคนนึงก็ไปเกาหลี

มันแต่แต่มันอาจจะไป
ที่เขาจะไม่รู้จักกันหรือว่าไม่สนิทกัน
แล้วก็แนะนำให้กันและกันไม่ได้เพราะว่าไม่ได้รู้จักเขาเป็นส่วนตัว
แต่อยู่วงการเดียวกันนะใช่ เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ
เจอกันคุยกันไหมคุยต่อติดไหมต่อติดแต่ว่าเราไม่ได้ล้านลา
บางทีเนี่ยเพื่อนสนิทฉันอยู่นอกวงการหมดเลย

ใช่เรียนกันมาตลอดอย่างนี้หรือว่าไม่ได้เรียนกันหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็ดันไปเป็นคนข้างนอก
อีกคู่นึงนะคะคู่แม่หมีพ่อหมีนะคะ
เชียร์ที่คำพรกับเต้ยพงศกรก็เขาไปถ่ายแบบคู่กัน
กองเชียร์ก็บอกเฮ้ยสงสัยว่าจะกลับมาซุ่มคบกันแบบเงียบลับ
แล้วก็มาบอกให้แฟนคลับบอกว่า ว้าว อย่าแพร่งพายบอกใครนะ
เพราะว่ากลับมาคบกันแหมใครเขาจะ
ความลับเนี่ยนะถ้ารู้เกินหนึ่งคนมันไม่รับแล้วล่ะ
โดยล่าสุดนะคะนางเอกสาวคนดังเชียร์ที่คำพร
ก็ออกมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่า
เชียร์ไม่รู้เหมือนกันเชียร์คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
ที่เขาคิดกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วหมายถึงว่าแฟนคลับของทั้งคู่นะคะ
ไม่ใช่เพิ่งมาคิดกันตอนนี้แต่เป็นมุมที่น่ารักนะ
เชียร์มองว่าเป็นแรงสนับสนุนอย่างหนึ่งจากแฟน
เป็นอะไรที่เชียร์มองว่าน่ารักค่ะ
เชียร์มองว่ามันน่าจะเป็นการคุยกันเล่นไปมา
พอคุยกันมากขึ้นฟังกันมากขึ้นสารที่ได้รับก็แปรเปลี่ยนไป
เกิดเป็นความเข้าใจกันอย่างนั้นหมายถึงว่าเขาแบบ
เราไม่ได้คบกันหรือไปซุ่มคบอะไร
ณตอนนี้ทำงานไปตามบทบาทและหน้าที่เนอะ

ดังนั้นคำว่าโป๊ะมันคงไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก
และเรื่องข่าวก็ไม่ต้องไม่ใช่ต้องไม่
แล้วเรื่องข่าวไม่ใช่อะไรนะไม่ต้องคนของเราหรอกค่ะ
คนของใครก็ถามหมดนะคะเรื่องนี้
เอาเป็นว่าตอนนี้เชียร์โสดฟันทง

ใครจะทำอะไรก็ทำตอนนี้เชียร์โสดค่ะโสดค่ะ

เขาไปถ่ายเขาไปถ่ายหนังสือด้วยกัน
พี่เต้ยเขาก็ฝากเลยนะหนังสือเรื่องหนังสืออะไรอะ

เป็นหนังสือนะเมื่อเช้าฟังเต้ยพูด
เขาฝากเลยให้ดูให้ดูเออนี่แหละ
ก็น่ารักไงคนก็ยังอินอยู่เลยจากเรื่องกรรมเทพ

อันนี้ก็อินเหมือนกันสงการนี้มีความห่วงใย
ส่งความห่วงใยผ่านมากับสุดหล่ออองตวนปินโตนะฮะ อ่า
พร้อมจัดของรางวัลใหญ่แคมเปญอิชิตันเนอร่ารวยเปรี้ยงนะครับ
ส่งกระหน่ำรับ big surprise ที่จะจับแจกกันในวันจันทร์ที่ เก้า เมษายนนี้
นั่นก็คือ บัตรเติมน้ำมันเอสโซมูลค่า ห้าหมื่น บาท
บาทโอ้คุณพระคุณเจ้าเติมกันได้ทั้งปีเลยทีเดียวนะคะ
สะพายกระเป๋ากันไปนานเลยทีเดียวนี่มีนี่ด้วย
แล้วก็อีเซตันเนี่ยไม่ได้แจกแค่รางวัลเดียวนะคะ
แต่มีให้ลุ้นกันทั้งหมดห้ารางวัลที่ถืออยู่

แต่ร่วมสนุกกับแคมเปญอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง
นอกจากรางวัลใหญ่เปรี้ยงคนเดียวรับรถถึงสี่คันนะคะ

สัปดาห์ละสามสิบเครื่องจับแจกกันทุกวันพุธค่ะ
แล้วก็ยังมีรางวัลเซอร์ไพรส์อีกเพียบ
ก็เรียกได้ว่าจับแจกกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์
เรียกว่าส่งครั้งเดียวเนี่ยลุ้นเรียกว่าสองต่อเลย

จะมีคนนี้โชคดีนะฮะจากอีชิตตัน
รหัสรวยเปี้ยงอย่างแน่นอนนะ
ก็เรียกว่าร่วมสนุกเพียงกดดอกจันทร์
เจ็ดเก้าเจ็ด ดอกจันทร์ตามด้วยนะครับรหัสใต้ฝา
ทุกขนาดทุกรสชาติตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ
แล้วโทรออกฟรีทุกเครือข่ายนะครับ
เริ่มแล้ววันนี้อิชิตันรหัสรวยเปรี้ยงถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
จนถึง เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
จับรางวัลแล้วก็ประกาศรางวัลนะฮะเวลานะครับสิบเจ็ดนาฬิกา
อืม เยอะเยอะ โหต้องมีหลายตัวมากเลยเนอะ

ดีก็สบายเลยเนอะ
เอาช่วงหน้าเต้ยจรินพรโดนเมาส์อับอึมจริง

ทำไมอะก็โอเคออกจะตาย เนี่ยนะฮะเขาได้รับฉายา
ตามรอยพระเอกหนุ่มเวียเวียก็ได้เหมือนกัน
เวียเขายินดี นั่นเลย

วันก่อนผมเจอเขาที่งานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำอ่า
เขานั่งอยู่ข้างหลังผมก็หันไป คุณไปรับรางวัลเหรอ

มันมีเพลงอเจ้าขึ้นมาร้อง

เวียร้องเป็นยัง
พี่ผมร้องได้แล้ว

เขามีพุธพฤหัสจะดูอะไรทุกวันจะได้มาดูย้อนหลัง
ได้เขาร้องได้

ใช่ไหมพี่เล่นเหรอพี่เล่นได้ใช่ไหม

พีคเนี่ยนะฮะได้รับฉายาคนอวดแฟน สองพันสิบ
นะครับตามรอยพระเอกหนุ่มเวียสุ

คบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มมาสเซอร์อย่างตอสสินะอยู่

แต่จู่ก็ไม่รู้สาวพีคกลุ้มอกกลุ้มใจอะไรนะครับ

นี่นะฮะลงไอจีส่วนตัวพร้อมแฮชแท็กนะฮะ

คิดถึงพี่สินะ

เออใช่ ว่าพี่แจ๊กกะลีนบอกมา อ๋อแจ๊กกะลีนบอกมา

เราสามคนไม่ทันโลกซะแล้ว
นี่เขาคิดเองใช่ไหมแจ๊กกะลินคิดเองใช่ไหม

ล่าสุดคุณผู้ชมดูอยู่นะ

เค ที พี เอส ไม่ใช่ไม่ใช่ จูบฉันทีสินะ ไม่เอาเลิกลึกลึกลึก เนาะ

ก็ล่าสุดก็มีโอกาสเจอสาวพีค

มันเป็นโมเมนต์ตอนนั้นพอดีเพราะพีคเพิ่งกลับมาจาก
ตัวพี่ตอสก็คงจะโดนแซวไปพอสมควร

ไม่ต้องลงรูปพีคหรอก ดูรูปพีค

นะครับก็ ต้องเรื่องนี้ต้องเรื่องน้องเต้ยไปอัพเอิ่มจริงหรือเปล่าต้องถามพี่มา ฮะเรื่องนี้นะคะก็เลยไม่ต้องไปถามเลยทันทีเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยนะมันจะไปเจออย่างนี้ไง เต้ยอะเขาก็ใส่ชุดนะเหมือนกับก้อยก้อยใส่ชุดเหมือนกับเต้ยแบรนด์เดียว เพราะว่า สนิทกัน ไม่
กันแบบเดียวกันเหมือนกันหมดเลยทีเดียวนะคะ
แต่ของเต้ยเนี่ยมันดูแบบอึมอึบอึมอึมขึ้นมาเลยทันทีตามรูป
จะเป็นเพราะว่ามุมกล้องแล้วก็แสงด้วยนะคะจริงๆชุดเหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่อาจจะคนละดีไซน์มั้งคะ นั่นน่ะดิ อ้าวมันจะเหมือนกันได้ไงเรา
เขาบอกว่าของเต้ยเนี่ยนะคะที่ทางแบรนด์เนี่ย

มันก็อาจจะเป็นแสงเงาแล้วมาตกกระทบอะไรอย่างนี้
มันก็เลยทำให้ดูแบบว่าดูเยอะกว่าพี่ก้อย
แต่มันก็ไม่น่าที่จะเป็นไปได้หรอกนะคะ

รูปที่เราดูมันก็ดูเหมือนกันนะ

ก็หัวเราะเขาวงเล็บมาตลอดเลยเขาหัวเราะ
แต่น่าจะเป็นมุมกล้องต่างด้วยค่ะ
สมัยนี้มันก็มีตัวช่วยหลากหลายเลยนะคะ
ก็ใช้ตัวช่วยตั้งนานแล้วด้วยค่ะ
คนก็มองว่าเราไปฉีดแล้วคะ

ถ้าฉีดก็อยากฉีดมีคนก็บอกว่าถ้าฉีดก็ดีเหมือนกันนะนะ

แต่ก็ขอคิดดูก่อนนะนะว่าจะฉีดลีหรือไม่ฉีดดี
งั้นเราส่งท้ายให้ดูภาพของสายฟ้ากับพายุค่ะ
คุณแม่ก็พาลงไปเล่นน้ำครั้งแรกปอมแปมปอมแปมกันมากเลย
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสุดสัปดาห์นี้นะฮะ

ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

ไหนอะ นั่นไง
โปรดติดตามตอนต่อไป